พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งความคืบหน้า
และตอนนี้หลายคนกำลังติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ
กรณีที่มีการวางแผนเพื่อจะบุกจับพระธรรมชโยในพื้นที่วัดพระธรรมกาย
ก็คือใช้กำลังจากกองทัพภาคที่หนึ่งนะครับ
คือใช้กำลังทหารเข้ามาเป็นตัวช่วยในการเปิดทาง
แล้วก็เตรียมที่จะเข้าไปจับกลุ่มพระธรรมชโยภายในวัดพระธรรมกาย
แต่ก็เตรียมความพร้อมไว้แล้วเหมือนกันถ้าหากว่าเกิดกรณีฉุกเฉินขึ้น
ก็จะต้องให้พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยพื้นที่ของวัดเป็นเขตควบคุมพิเศษนะครับ
เพื่อป้องกันการระดมมวลชนเข้ามาขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่

กรมสอบสวนคดีพิเศษเตรียมปรับแผนบุกวัดพระธรรมกาย
เพื่อจับตัวพระธรรมชโยมาดำเนินคดีเป็นครั้งที่สาม
แต่ไม่มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจากหน่วยงานใดยืนยันภารกิจนี้
กระแสข่าวเรื่องการขอหมายค้นวัดพระธรรมกายวันนี้
เริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา
ทนายความของวัดพระธรรมกายเดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหา
ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษใช้เวลานานหลายชั่วโมง
ช่วงสายพลตำรวจตรีสมบัติมิลินทจินดา
รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเป็นประธานการประชุม
แทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งที่ติดภารกิจเร่งด่วน
ถึงความคืบหน้าการดำเนินคดีกับพระธรรมชโย
แต่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
และยังมีกระแสข่าวหาก ดี เอส ไอ ได้หมายค้น
ก็จะนำกำลังบุกวัดพระธรรมกาย
โดยให้เจ้าหน้าที่ของนิติวิทยาศาสตร์ตรวจค้นพื้นที่อย่างละเอียด

ส่วนทหารปิดล้อมด้านนอกไม่ให้มีการระดมมวลชน
เข้าไปขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้านใน
เมื่อช่วงบ่าย ดี เอส ไอ เชิญพระระดับสายการบริหารของวัด
เข้ารับทราบข้อกล่าวหาที่สถานีตำรวจภูทรคลองหลวง
สำหรับวัดพระธรรมกายนั้นแรกเริ่ม
ถูกสร้างขึ้นบนพื้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่
ในอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ต่อมาได้ขยายพื้นที่เพิ่มขึ้นเป็น สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่
ภายในบริเวณวัดพระธรรมกายถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน
คือส่วนที่เป็นที่ตั้งของวัดโดยมีพื้นที่ทั้งหมดกว่า สองพัน ไร่
ด้านหน้าติดถนนคลองหลวง หน้ากว้างมากกว่า หนึ่ง กิโลเมตร
ส่วนด้านข้างยาวกว่า สาม กิโลเมตร
เนื้อที่เฉพาะส่วนนี้ทั้งหมดมีไม่ต่ำกว่า สี่ล้านเจ็ดหมื่น ตารางเมตร
ส่วนที่สองคือพื้นที่ตั้งของอาคารดาวดึงมีเนื้อที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่
ซึ่งจะเชื่อมต่อกับวัดพระธรรมกายโดยประตูห้าและประตูหก
และมีถนนคลองแอนขั้นกลาง
วิเคราะห์จากกายภาพของที่ตั้งวัดพระธรรมกาย
จะทำให้เห็นว่าหากเจ้าหน้าที่เปิดปฏิบัติการเข้าตรวจค้น

เส้นทางที่สะดวกในการเคลื่อนกำลัง
คือบริเวณประตูเจ็ดซึ่งอยู่ตรงข้ามกับสถานีตำรวจภูธรคลองหลวง
ขณะที่อีกหนึ่งแผนที่น่าจะมีความเป็นไปได้
คือการเคลื่อนกำลังเข้าทางประตู ห้า และประตู หก
ซึ่งจุดนี้คาดการณ์ว่าเป็นจุดที่อยู่ใกล้กับอาคารดาวดึง
ที่บรรดาศิษยานุสิตต่างยืนยันว่า
เป็นสถานที่พักรักษาอาการอาภาษณ์ของพระธรรมชโย
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน